สวัสดีครับกีฬาในช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็มาดูความพร้อมของทัพนักกีฬาไทยในซีเกมนะครับ
ทยอยเดินทางไปแข่งขันที่เวียดนามเป็นที่เรียบร้อยต้องโฟกัสกันหน่อยกับทัพนักเตะทีมชาติไทยของกีฬาฟุตบอลนะครับ
ชุดแรกเนี่ยสิบหกคนเดินทางไปที่เวียดนามเรียบร้อยนะครับในช่วงประมาณสัก แปดโมงที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งแน่นอนมาโนโพกิ้งก็บอกอยู่แล้วว่าเงื่อนไขของเวลาในการฝึกซ้อมเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อย
แต่ก็เชื่อว่าด้วยศักยภาพของนักเตะแล้วก็หลายคนที่เคยร่วมงานมาด้วยในทีมชาติชุดใหญ่สำหรับผู้เล่นโควต้าอายุเกิน
ก็จะเป็นส่วนเติมเต็มทำให้ทีมไทยเนี่ยสามารถที่จะลุ้นถึงเหรียญทองได้เลยนะครับ
ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะมีหลายส่วนนะครับที่จะเดินทางไปเสริมสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับ
ซึ่งแน่นอนพอจบจากไทยลีกนะสุดท้ายวันนี้เนี่ยก็จะเดินทางไปที่เวียดนามต่อเนื่อง
นี่คือชุดแรกนะครับ สิบหก คนนะครับ เดินทางพร้อมมาโนโพกิ้งกุนซือ จากสนามบินสุวรรณภูมิครับ
เดินทางสู่เวียดนามก่อนที่ชุดสองจะตามไปสมทบวันพรุ่งนี้มาโน่ก็บอกว่าจากการซ้อมตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ
ซึ่งเวลามันก็ไม่ได้เยอะมากก็วางสิบเอ็ดตัวจริงในใจไว้แล้วแต่ขอรอทุกคนมารวมตัวกันซ้อมอีกครั้งหนึ่ง
จึงสามารถเลือกได้นะครับนอกจากนี้มาโน่ก็ยังให้สัมภาษณ์อีกว่า ช่วงแรกกังวลมาสมควรกับเวลาซ้อมจำกัดแต่ทุกอย่างต้องเดินหน้าต่อเวลาที่เหลือจากนี้จะทำให้เต็มที่เพื่อคว้าเหรียญทองให้ได้ครับ
ส่วนตองกวินธรรมสัจจานันท์ก็เปิดเผยนะครับว่าฟุตบอลถ้าเกิดจะเล่นให้ดีต้องเล่นเป็นทีม สิ่งที่ต้องปรับขณะนี้คือการสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันทั้งในและก็นอกสนามซีเกมหนนี้ไม่ใช่งาน
ง่ายครับแต่การได้นักเตะที่เล่นในต่างแดนมาจะช่วยยกระดับทีมได้อย่างแน่นอน